มี เอฟ ซี ของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาอยู่แถวนี้ไหมครับ
ไม่เห็นท่านหลายวันแล้วใช่ไหมฮะไปติดตามท่านหน่อยครับ
วันนี้ท่านไปตรวจน้ำท่วมที่ระยองครับ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานาย
ขออภัยแหม่ติดปาก พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชารัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนะฮะ
ท่านไประยองครับไปติดตามสถานการณ์อุทกภัยนะครับ
ท่านไปบอกกับประชาชนบอกว่าเนี่ยท่านมาติดตามนะ
เป็นห่วงชาวระยองที่เจอน้ำท่วมนะครับคือก่อนหน้านี้
พลเอกประวิตรวงสุวรรณรักษาราชการนายกรัฐมนตรี
ก็กำชับให้บูรณาการการทำงานกับทุกภาคส่วนและสั่งการให้เร่งช่วยเหลือผู้เดือดร้อนอย่างเต็มที่ครับ
จากนั้นพลเอกประยุทธ์ท่านไปที่ศูนย์พักพิงผู้ประสบภัยโรงเรียนเทศบาลทับมาโอ้โหจุดท่วมเลยฮะ
ทัพมาเนี่ยนะครับไปพบปะกับประชาชนไปให้กำลังใจไปมอบถุงยางชีพ
ระหว่างเดินไปพบปะพูดคุยก็มีการสอบถามอาการป่วยของผู้สูงอายุในศูนย์พักพิงพลเอกประยุทธ์ก็ท่านเอามือนะฮะตบที่อกซ้ายนะครับบอกว่า เห็นประชาชนเจ็บปวดนะครับแต่นายกและรัฐมนตรีเจ็บปวดกว่าท่านว่างั้น ผู้สื่อข่าวมีจังหวะโอ้โหสอบถามท่านท่านท่านกังวลไหมศาลรัฐธรรมนูญนัดฟังคำวินิจฉัยสามสิบกันยายน